พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนึงค่ะเธอมีสามีเนี่ยเป็นทหาร
แล้วก็อยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ
ทีนี้ก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ่อย
จนสามีบอกว่าพอแล้วไม่อยู่แล้วจะไปอยู่ค่าย

ปรากฏนี่ค่ะมีผู้หวังดีส่งอินบ็อกซ์เข้ามาบอกว่า

หวังดีจริงใช่ไหมคะอยู่ที่นี่คิดว่าหวังดีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกแต่สุดท้ายไหนขอตามมาดูหน่อยโอ้โห
เจอจริงเจอรถสามีจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้
เธอก็พยายามแบบ ไลฟ์เลยค่ะ
บอกคนดูบอกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่ค่ะสามีค่ะ
แล้วก็พยายามตะโกนเรียก
สุดท้ายสามีออกมาจริง
ลองดูค่ะ ผัวเขาบอกให้มาหาผัวเขาบอก
เนี่ยสามีเดินมาถามบอกไม่อายเหรอ ถามแบบนี้เลย ไม่อายเหรอ ไม่พอนะคุณผู้ชมกำดินปลาใส่
ภรรยาแล้วพูดด้วยว่าใครผัวเธอ

พี่อ้อยบอกพี่เป็นเมียหลวงเลย
สามีพี่เนี่ยเป็นจ่าสิบเอก

กรกฎาคมที่ผ่านมาพี่เอกใจว่าเอ๊ะ

มันไม่เคยเหลือมาจุนเจือถึงที่บ้านเลยนะ

ก็พยายามถามคุยเรื่องเงินเดือนทีไร

แล้วสามีพี่ก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงเก็บของ
บอกไม่อยู่แล้วบ้านนี้จะไปอยู่ค่าย
ตอนนั้นพี่ก็ทำใจแล้วล่ะว่ามันคงไปกันไม่รอดแล้วล่ะ
เพราะทะเลาะกันเรื่องเงินบ่อยมากก็กะว่าเออ

มีแชทปริศนาทักมาอินบล็อกบอกว่า

ละเอียดเลยอะ คือแค่คุณแตะแล้วบอกว่าโก

ไปสองสามวันเข้าไปซื้อของที่ตัวเมือง
พอดีเอาวะขับรถตามไปดูซะหน่อย

ไม่เจอสามีไม่เจอรถสามีด้วยเจอแต่รถผู้หญิง

สามีโทรหาโทรมาด่าค่ะ
บอกไปละลานบ้านคนอื่นเขาทำไม
เกิดอะไรขึ้นก็แค่เข้าไปดูไม่ได้มีอะไรเลย
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพอลองไปอีกทีนึงนะคะ
ก็เจอรถกระบะแล้วก็เจอสามีแล้วก็อย่างนี้แหละค่ะ

แถมคืนนั้นสามีโพสต์เฟซบุ๊กขู่ด้วยทำนองเหมือนจะฆ่ายกครัวบอก
หนึ่งคนแลกกับสี่ศพมันก็คุ้มอยู่นะแล้วก็แชร์ข่าวลูกเขยบุกยิงภรรยาพ่อตาญาติรวมห้าศพที่เป็นข่าวดังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย
ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยสามีพาเพื่อนมาที่บ้านเธอด้วยนะคะ
แต่ว่าวันนั้นเธอไม่อยู่แต่คุณแม่กับพี่น้องญาติญาติอยู่
ก็บอกว่าอยากจะมาคุยอยากจะมาเคลียร์แต่ญาติญาติก็เหมือนกับว่าไม่ไม่ต้อนรับแล้วอะ
แม่เนี่ยไล่เลยบอกไปเลยจะไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำออกไปเลยแบบนี้ค่ะ
ออกไปออกไปออกไป บ่ต้อนรับออกไป เออออกไปตรงนี้

แถวนี้มีใครขายหวยไหมเนี่ยคนนี้ แล้วในวันเดียวกันหมายสารมาที่บ้านค่ะ เป็นหมายสารที่สามีฟ้องหย่าเธอข้อหาว่าเธอเนี่ยไปกล่าวหาสามีว่ามีเมียน้อยทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ขอฟ้องหย่าเรียกร้องสินสมรส สี่แสนห้าหมื่น บาท และเรียกร้องให้ใช้หนี้เงินกู้คนละครึ่งเธอบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่มันอะไรเนี่ยคนที่นอกใจคือเธอนะเธอจะมาเรียกร้องอะไรจากฉันฝ่ายภรรยาเขาก็บอกเลยนะคะว่า
มันไม่เป็นธรรมไปไหมไอ้ข้อเรียกร้องที่ว่าเนี่ยสิ่งที่เธอต้องการเธอพร้อมหย่าอยู่แล้วล่ะ
แต่ต้องการให้คุณเนี่ยดูแลลูกสองคนที่เกิดขึ้นด้วยกันด้วยและที่สำคัญอยากดูเอกสารการกู้ยืมเงิน
เธอบอกเธอรู้มาว่าเวลาสามีภรรยาใครคนใดกู้เงินเนี่ยคือถ้าจะมาเป็นสินสมรสร่วมกัน
คือมันต้องมีลายเซ็นทั้งสามีและภรรยาแต่เธอบอกเธอไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าสามีไปกู้เงินที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อยากรู้ว่ามันมีลายเซ็นของเธออยู่ตรงนั้นไหมเธอบอกว่าเธอยินดีจะฟ้องกลับเหมือนกันเพราะว่าเขาคือคนที่นอกใจก่อน
คงไปต่อไม่ได้พี่เพราะว่าในวันที่สามมีหมายสารมหาน้อย
หนึ่งฟ้องหย่าสองน้อยทำให้เขาอับอายเสื่อมเสียถึงญาติเขาถึงวงตระกูล

เขาจะฟ้องไอ้เอาแบบว่าสินสมรสจากน้อยสี่เขาจะฟ้องว่าน้อยอะ
ต้องใช้หนี้กับเขาคนละครึ่งในหนี้ที่เขาเป็นคนก่อแล้วลูกล่ะ
ทำไมคุณไม่เอ่ยถึงลูกว่าคุณจะรับเลี้ยงลูกคุณจะส่งเสีย
ไม่พูดถึงลูกเลยอะ แต่ฝ่ายสามีเขาก็คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
เพื่อความเป็นธรรมเนอะก็ฟังข้อมูลสามีเขานิดนึง
แต่เขาไม่ให้ถ่ายภาพงั้นก็เล่าสั้นตัวสามีบอกว่าก็เลิกกับอดีตภรรยาคนนี้มาตั้งนานแล้ว
เป็นปัญหาส่วนตัวพยายามจะหย่ากันมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ตกลงกันไม่ลงตัวทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่ไปอยู่ในค่ายทหาร
ส่วนผู้หญิงที่อดีตภรรยาไปเห็นว่าอยู่ด้วยอะ
ไม่ได้แฟนใหม่ไม่ใช่สาวคนใหม่ไม่ใช่กิ๊กไม่ใช่อะไรเลย

เป็นแฟนเพื่อนแล้วเป็นเพื่อนแบบสนิทกันด้วยแล้วแฟนของผู้หญิงคนนั้นอะ

ชายเขาบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าต้นสังกัดของฝ่ายชายคือเขาเป็นทหารใช่ไหม
ต้นสังกัดบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบหน่อยเพราะมันก็